ตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดกันดีกว่าค่ะไปเช็คราคาสินค้ากันเลยไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะวันนี้หมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้า
องนะคะ มาดูผลไม้กันบ้างนะคะ ฝรั่งกิมจูวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แคนตาลูป สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม และชมพู่ทับทิมจันทร์ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะคะ